อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือกรณีพบศพสาวไทยใหญ่
ในพื้นที่ข้างโรงแรมแห่งหนึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ล่าสุดนี้ครับชายต้องสงสัยที่อาจจะเป็นคนฆ่ารัดคอสาวไทยใหญ่นั้น
มอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับและเบื้องต้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ครับ นายไพโรธภูลทวีอายุ สามสิบสอง ปี
ผู้ต้องสงสัยคดีฆ่ารัดคอหญิงสาวชาวไทยใหญ่
ทำงานเป็นพนักงานในร้านเอเชียอาบอบนวดตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชลบุรี
ในสภาพท่อนล่างที่เปลือยเปล่าแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้บริเวณซอยข้างโรงงานแห่งหนึ่ง
ถนนบางนาตราดหมู่ที่ห้าตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกง
จังหวัดฉะเชิงเซาเมื่อสามวันก่อนนะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบางประกง
มีพลตำรวจตรีธีรพลจินดาหลวงผู้
การตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซาร่วมสอบปากคำด้วย
พร้อมประสานเจ้าหน้าที่วิทยาการเก็บชิ้นเนื้อ
เพื่อตรวจ ดี เอ็น เอ ประกอบคดีครับ
นายไพโรธนั้นให้การว่าวันที่เกิดเหตุ
ทำงานอยู่ที่เทศบาลตำบลบางวัวคณรักษ์
ถึงช่วงเวลาสองทุ่มก่อนจะกลับบ้านนอน
และไม่เคยไปเที่ยวที่อาบอบนวดดังกล่าว
จึงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ส่วนที่เดินทางมาพบกับตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เพราะเห็นว่าภาพวงจรปิดที่ออกสื่อนั้น
มีความคล้ายกับตัวเองจนตำรวจออกหมายจับ
ขณะที่ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
และพยานบุคคลนะครับว่าสามารถจะเอาผิดกับผู้ต้องหาได้
พร้อมตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาและคัดค้านการประกันตัว

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ